อีกเรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมก็ต้องเตือนภัยกันเหมือนกัน
บางทีผู้หญิงเลิกงานช่วงดึกกะดึกหน่อย
กลับบ้านคนเดียวตามถนนหนทางมันก็มืด

คราวนี้เกิดขึ้นกับแคชเชียร์สาวนะคะ
เธอเลิกงานกลับบ้านปรากฏว่ารถเนี่ยยางแตก
แล้วหลังจากนั้นมีชายโรคจิตเข้ามา
คือขับตามมาดักหน้าดักหลังแล้วก็ลวนลามจับหน้าอกเธอค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคนที่ประสบเหตุเนี่ยนะคะ
นั่นก็คือหญิงสาววัยสามสิบสามปีอยู่ที่หมู่หนึ่ง
ตำบลท่าตำหนักอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังนะยังขวัญเสียอยู่เลย
บอกว่าช่วงกลางดึกของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
พอเลิกงานจากห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ตำบลสุรศักดิ์
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามเส้นทาง
ตรงนั้นเป็นถนนเรียบทางรถไฟไร่กล้วยห้วยใหญ่พรม

งานตอนกลางคืนแล้วกว่าห้างจะปิดมันก็ดึกอะนะ
แต่ทีนี้ระหว่างทางมันเกิดเหตุขึ้น
ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ของเธอคันนี้ยางแตก
เธอก็ลงจากรถค่ะขี่ต่อไปไม่ได้แล้ว

ปรากฏว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชาย
อายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันนะ

แล้วก็เอื้อมมือซ้ายมาจับหน้าอกเธอ

ปาดหน้าเธอจนเธอแบบต้องหยุดรถ
แล้วคนร้ายก็ลงจากรถมาขึ้นคร่อมรถของตัวเธอ
หลังจากนั้นเอามือทั้งสองข้างมาโอบกอดมาลวนลาม
เธอเองก็ต้องสะบัดหนีวิ่งหนีไปสักร้อยเมตรได้
ตอนนั้นเนี่ยนะคะเธอบอกว่าช็อกมากเลย

เพราะว่าถนนเส้นนั้นมืดก็มืด
ไม่มีรถไม่มีคนผ่านมาเลย
หลังจากนั้นค่ะคนร้ายก็พยายามที่จะวิ่งตามเธอ
เธอตัดสินใจค่ะวิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะ
วิ่งออกไปสักประมาณกิโลกว่า
มาเจอพี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง
ก็บอกว่าช่วยหน่อยเนี่ยหนูโดนลวนลามหนูโดนเนี่ยคนร้ายโรคจิตเข้ามา
สุดท้ายพอคนร้ายเห็นว่าเธอไปบอกวิน
คนร้ายก็เลยวิ่งกลับไปที่รถ ขี่รถหลบหนีไปเลยค่ะ ครับ
โดยตัวเธอเองเนี่ยก็เดินทางไปแจ้งความที่สภศรีราชานะคะ
กำลังขับรถกลับจากบ้านกลับจากที่ทำงาน
แล้วทีนี้รถยางรั่ว รถยางแบนก็ขี่บดมาเรื่อย
แล้วทีนี้ก็จะออกถนนใหญ่ใช่ป่ะ
เหมือนมันไปลำบากรถมันเยอะแล้วเราไปได้เร็วไม่ได้ไง
ก็เลยใช้เลือกใช้ถนนเส้นนี้

ครึ่งกว่าแล้ว แล้วมันเป็นทางเปี่ยว

ตรงนี้มืดแต่ก็ใช้ประจำก็ไม่ไม่
ไม่โดนก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้

แล้วคนร้ายที่มาทำก่อเหตุเนี่ยมากันกี่คนครับ

แล้วก็ไม่เห็นหน้ามันที่หลัง

แล้วก็จุดที่เกิดเหตุที่คุณผู้ชมเห็นคือ
ข้างทางมันเป็นเหมือนป่าย่าแล้วมันก็เปลี่ยวด้วย

อยากให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าอันนี้มันเป็นภัยของผู้หญิงที่ใช้รถใช้ถนนนะ
แล้วก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ควรจะติดตั้งไฟบริเวณตรงนี้ไหม
เพราะว่ามีคนใช้ถนนตรงนี้สัญจรผ่านไปมาเป็นจำนวนมาก
แล้วยิ่งกลางคืนมันไม่มีไฟส่องสว่างเลย
อาจจะเกิดเหตุอันตรายเหตุร้ายขึ้นมาได้
แล้วเธอก็บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้น
กับพี่น้องหรือว่าลูกหลานของใครเลยนะคะ